มากแล้วคือหนูก็เพิ่งได้รู้เร็วนี้เหมือนกันค่ะว่า
จะได้เป็นส่วนหนึ่งของหนัง ก็
ดีมากจริง ๆ ค่ะ เรากดดันไหมคะย่าเพราะว่าหลายคนมุ่งเป้ามาที่เราเลยมองมาที่เราเลย ก็กดดันค่ะกดดันค่ะ กดดันอยู่แล้วทุก ๆ เรื่องไม่มีเรื่องไหนที่ไม่กดดันค่ะ
แล้วอันนี้ก็เป็นหนังเรื่องแรกของหนูด้วยใช่ จริงๆได้ฟังกระแสมาก่อนหน้านี้ไหมคะว่าแบบบางคนมันจะมีทั้งอยากดูแล้วก็ไม่
มันเป็นเรื่องปกติค่ะหนูชินแล้วเพราะว่ามัน
ก็จะมีคนอยากดูบ้างคนไม่อยากดูบ้างในทุก ๆ เรื่องที่เราเล่นกันค่ะ อย่างเวอร์ชันละครเขาก็ทำแบบดีมากอะไร เงี้ย ใช่ โอ้โหดีมากมากๆจริงๆละครโปรดเลย
ท้าทายอยู่แล้วค่ะก็อย่างที่พี่อ๊อฟบอกค่ะหนูต้องพูดพูดอีสานด้วย
แต่ว่าก็โชคดีหน่อยค่ะว่ามันเป็นปัจจุบันละครปัจจุบันไม่ได้
แล้วก็มองว่าแบบอ่าหน้าลูกครึ่งอะไรอย่างนี้
ปัจจุบันค่ะ เป็นละครปัจจุบันค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
จะมีฝึกพูดภาษาอีสาน เมื่อไหร่ยังไง ฝึก ฝึกค่ะคือ
ตอนนี้ตอนนี้ก็ต้องเริ่มแล้วค่ะ ใช่ค่ะ ก็โชคดีที่แบบว่ามีคนได้พูด มีครูดี
ฟังรู้เรื่องฟังรู้เรื่องกับทุกอย่างใช่ค่ะตอนนี้ก็แค่ต้องไปฝึกว่าแบบวิธีออกเสียง สำเนียง
สำเนียง เวลาหลังจากนี้คุยกันต้องคุยภาษาอีสานกับน้องไหม ยังยัง ยังไม่

บทยังไม่รู้อะไรเลยครับพอรู้
ถ้าอยู่ด้วยกันก็คงแบบคงต้องมีบอกกันบ้างครับผม
หนึ่งก็คือมันเป็นเรื่องที่ที่ที่ผมว่าใครๆก็อยากจะมีส่วนร่วมด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตามนะครับมันเป็นเรื่องที่ที่ภาคแรกเนี่ยมันดีมากอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นภาคที่สองมันเป็นมันไม่ใช่การตัดสินใจที่ยากเลยในการรับเล่นภาพยนตร์หรือว่าละครเรื่องนี้นะ
ผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดี
แล้วก็น่าจะสร้างความประทับใจให้กับคนดูได้ในมุมมองของพี่อ๊อฟอย่างแน่นอนครับ
จริงเราซีเรียสไหมคะถ้าสมมติแบบไม่ได้เป็นคู่หลักอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะคู่นั้นอาจจะเป็นเจ้าแม่แล้วอะไรอย่างนี้
ไม่ซีเรียสครับผม พอพอได้ทราบเนื้อเรื่องคร่าวๆเนี่ยเรามันมันมันมีอะไรที่สำคัญกว่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ในในของของหนังเรื่องนี้ครับ

สนุกดี ใช่ เมื่อคืนนี้ได้สลับร่างกันแล้ว
ครับผม ครับทำตามเขาครับ จริตจักร้ามาเต็มนะคะ
ทำไปเยอะ ฉากจูบฉากฟินก็เยอะไปหมด ใช่ครับก็ก็เป็นละคร
ขำๆนะครับผมสบายๆในใน

ช่วงเวลานี้อะไรเงี้ยครับผม Feedback ดีเขาบอกว่าณเดชน์เป็นสาวแล้ว ผมว่าหลายๆคนคงอยาก

จะเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ยต้องต้องรอดูครับ

อดเลยคราวนี้ ฟินฟินช่วงแรกไปแล้ว ครับผมประมาณนั้น ยาย่าเล่นยากไหมคะต้องเล่นเป็นผู้ชาย ก็ก็ยาก

คือด้วยการที่แบบว่ามันเป็นคอมเมดี้
แต่ว่าพี่หนุ่มอยากให้มัน real อะค่ะ มันก็
มันคือต้องใช้อารมณ์ล้วนเลย
แล้วทำยังไงก็ได้ให้เราตัวใหญ่อะไรอย่างนี้
มันยากมันยากจริงแต่ว่าแต่ว่าสนุกค่ะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากจริงค่ะ
อย่างเรื่องที่เห็นแบบทั้งไลฟ์ทั้งวีนทั้งเหวี่ยงนี่คือยังไงคะย่า
สนุกดีเสียงหายทุกวันเลยกลับมาบ้านเสียงหายทุกวันเลยก็
ก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งใช่ค่ะอีกรสหนึ่งที่ที่ได้ลองเล่นดู
ก็สนุกดีแต่ว่าจะจะไม่เอามาใช้ในชีวิตจริงหรอก เรื่องที่ณเดชน์ค่อนข้างเปิด โชว์หุ่น
มันเป็นด้วยความที่ว่าเป็นตำรวจด้วยใช่ไหมฮะ
แล้วก็พี่หนุ่มเขาอยากให้มันดูแบบมีความดิบมีความอะไรอย่างนี้ด้วยก็
ก็เลยได้มีโอกาส ได้ได้เปิดบอดี้อะไรประมาณนี้ครับ

อีกส่วนหนึ่งมีกระแสเว็บดัง
พอเราสองคนมาประกอบคู่เล่นกัน

แยกไปประกอบนักแสดงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย

ก็ต้องให้คนดูเป็นคนตัดสินแหละครับผม

ในส่วนการแสดงของเราอย่างสุดความสามารถแล้วอะไรอย่างนี้

ก็เล่นกับรามินเล่นกับดวิน
เล่นกับตัวละครที่แตกต่างออกไปค่ะ
แล้วคือเราก็พยายามสุดไปทุกเรื่อง
ก็หวังว่าคนดูแล้วจะดูตรงจุดนั้นมากกว่า

ครับผม ทำทำงานด้วยกันแบบนี้ก็จะมีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นเนอะ
ครับ หลายเรื่องหลายเรื่อง
ที่ไหน ที่ไหนอะ อ้าว อ๋อ อ๋อไปกับทางบ้านไปทางบ้านวันเกิดน้าหนูค่ะ ก็เลยไปไปฉลองล่วงหน้า อ๋อ แล้วพาพี่ณเดชน์เปิดตัวด้วยเลย ไปไปกินข้าว เรียกว่าพี่เขารู้จักญาติทุกคนของเราแล้ว
รู้จักครับรู้จักรู้จักนานแล้วครับ
แล้วเด็กเก่งไหมคะเวลาไปอยู่กับแบบครอบครัว
ไม่นะครับค่อนข้างก็เป็นตัวของตัวเองแหละครับผมครับ